สายกินสายเที่ยวสายสวยงามอะไรก็ว่ากันไปนะ
แต่สำหรับเธอคนนี้ค่ะสาวโบวี่อัธมา
เป็นสายเกี่ยวกับการตกแต่งออกแบบภายในบ้าน
แล้วคือคนติดตามเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
ใครมีปัญหาเรื่องบ้านนะคะอะไรต่างเนี่ยไปถามเธอได้ปรึกษาเธอได้นั่นเองนะคะ
แล้วก็คือความปังไม่หยุดจริงคุณผู้ชมค่ะ
สาขาบ้านและอสังหาริมทรัพย์โอ้โหชนะคู่แข่งดาราเซลปดังหลายคนไปเลยค่ะ
งานนี้โบวี่บอกว่ารู้สึกเซอร์ไพรส์มากนะคะที่ได้รับการตอบรับจากแฟนเยอะขนาดนี้
เธอเองก็กำลังจะไปเปิดคอร์สเรียนเกี่ยวกับการตกแต่งสวนเพิ่มเติมอีกด้วยนะ
ส่วนงานในวงการเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหเป็นเศรษฐินีอสังหาไปแล้วไม่ทำแล้วหรือเปล่า
เธอบอกยังทำอยู่ค่ะอย่างน้อยก็จะรับละครปีละเรื่องแล้วกัน
ยืนยันนะคะยังไม่ลาวงการค่ะ
เรื่องที่บอกว่าเตรียมตัวไปแต่งงแต่งงานอะไรเนี่ยยังนะยังนะ

ไม่คิดว่าจะมีคนที่สนใจกับกับคอนเทนต์แต่งบ้านของเรามากขนาดนี้ค่ะ
ส่วนละครเนี่ยผู้จัดการก็วางไว้ว่าเขาก็ยังอยากให้โบเล่นอยู่ อย่างน้อยๆสักปีละเรื่องก็ยังดีค่ะ เราเคยไปบ้านโบวี่นะสวยมากจริงๆนะสวยทุกจุดเลยคุณ
ผู้ชมค่ะคอนเทนต์แต่งบ้านผ่านไปครั้งหน้าขอดูคอนเทนต์แต่งงานดีไหม โอ้เดี๋ยวรอลุ้นนะคะคุณผู้ชม